ก็คือที่ตุรกีที่มีทหารจำนวนนึงเนี่ย

เพราะว่ารัฐประหารไม่สำเร็จ
ก็มีการได้ถูกควบคุมตัวแล้ว

ทหารกว่า สามพัน คน
ก็มีการถูกจับได้นะคะ

ก็ต่างพากันเดินออกไปเฉลิมฉลองต่อความสำเร็จในการต่อต้านรัฐประหารที่เกิดขึ้น
ประชาชนชาวตุรกีหลายพันคนที่ให้การสนับสนุนนายเรเจฟ เทยิป แอร์โดอาน ประธานาธิบดี
ออกไปรวมตัวกันตามท้องถนนในนครอิสตันบูลและอีกหลายเมืองทั่วประเทศอย่างเนืองแน่น
เพื่อเป็นการแสดงพลังปกป้องประชาธิปไตยและร่วมกันเฉลิมฉลอง
หลังจากที่ความพยายามในการรัฐประหารโค่นประธานาธิบดีออกจากตำแหน่งของกองทัพต้องล้มเหลวนะคะ
ในตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่จับกลุ่มทหารก็ได้จับกลุ่มแล้ว
แล้วก็จับกลุ่มทหารที่มีส่วนร่วมในการก่อรัฐประหารครั้งนี้
จับกลุ่มเอาไว้เกือบ สามพัน นายค่ะ
โดยในจำนวนนี้นะคะก็มีรายงานว่าทหารชั้นนายพลรวมอยู่ด้วย
แล้วก็คาดว่าจะมีจำนวนเพิ่มสูงขึ้นไปอีก
นอกจากนี้ค่ะคณะกรรมการผู้พิพากษาและอายการสูงสุด
ก็มีคำสั่งให้ผู้ให้ผู้พิพากษา สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า คนพ้นจากตำแหน่งด้วยนะคะ
ด้านนายเรเจฟชยิปแอดูอานประธานาธิบดีตุรกี
ก็ต้องการให้ทางการสหรัฐส่งตัวนายเฟสตุลลากูเลน
นักการศาสนาที่ลีภัยในสหรัฐกลับประเทศ
พร้อมระบุด้วยว่านายกุเลนอยู่เบื้องหลัง
ความพยายามก่อเหตุรัฐประหารครั้งนี้
ที่นายกรัฐมนตรีบินาลียินดิริมชี้ว่า
เป็นจุดด่างพร้อยของประชาธิปไตยของประชาธิปไตยตุรกีค่ะ
ขณะที่นักการศาสนารายนี้ก็ออกมาปฏิเสธว่า
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นแต่อย่างใดนะคะ
ความพยายามในการก่อรัฐประหารเพื่อโค้นประธานาธิบดีตุรกี
ออกจากตำแหน่งครั้งนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่น
หลังจากที่ทหารและรถถังปิดสะพานเหนือช่องแคบบอสฟอรัส
ในนครอิสตันบูรวมถึงมีการโจมตีในหลายจุดสำคัญ
และรวมไปถึงอาคารรัฐสภาในกรุงอาการ่าด้วยนะคะ
แต่ว่าการรัฐประหารครั้งนี้ไม่สำเร็จ
จากนั้นรัฐบาลก็สามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ทั้งหมดในเวลาต่อมาค่ะ
ทางการตุรกีเปิดเผยนะคะว่ามีผู้เสียชีวิตจากการปะทะทั้งหมด สองร้อยหกสิบห้า คน
ในจำนวนนี้ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คนนั้นส่วนใหญ่เป็นพลเรือนและตำรวจ
ขณะที่ หนึ่งร้อยสี่ คนเป็นทหารที่สนับสนุนการทำรัฐประหาร
และนอกจากผู้เสียชีวิตแล้วก็ยังมีผู้บาดเจ็บอีกนับพันถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คนค่ะครับ